ให้คุณผู้ชมได้ตรวจสอบกันเยอะเลยนะครับ
มาดูเรื่องของพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวกันต่อ

แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กัน

ทึกภาพไว้ได้นะฮะท้ายที่สุดก็เรียกตัว

แล้วก็ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กันจริง
เป็นการทำท่าให้เหมือนกัน

แต่ก็ถูกข้อหาถูกข้อหาอาณาจารย์ไป

มีอีกแล้วค่ะที่เกาะสมุย
จังหวัดสุราธานี
ทีนี้เขาพลอดรักกันจริงนะ

ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีรถวิ่งไป

แล้วก็มีสุนัขสามตัวอยู่ข้าง

ก่อนฮะ นี่แหละค่ะคลิปนี้ค่ะ

นัวเนีย กันครับแล้วก็นี่แหละค่ะมีรถขับ

เริ่มโค้งค้อมตัว

แล้วคนที่เขาเห็นเขาก็โอ้โหไม่ไหว

และจะเห็นจากคลิปเนี่ยนะคะนอกจากคนผ่านไปผ่านมาแล้วมินเนี่ยค่ะ
มีสุนัขสามตัวเนี่ยนอนอยู่แถว

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกาะสมุย
สุราธานีแล้วก็มี
คนถ่ายคลิปไว้แล้วก็ไปแชร์ในเฟซบุ๊ก

มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่าง
นานาถึงความไม่เหมาะสมแล้วก็ขอให้ตำรวจ

เรื่องนี้นายถาวรเดชยอดยิ่งเป็น
เลขานายกเหล่ากาชาติเกาะสมุย

ไม่สบายใจกับพฤติกรรมแบบนี้

เดินทางผ่านแถวนี้ด้วย
ผิดวัฒนธรรมผิดประเพณีของไทย
เราไปฟังเสียงเลขานายกเหล่ากาชาติเกาะสมุยค่ะ

เพราะว่าจุดนี้เป็นจุด ใจกลางเมืองของ เกาะสมุยเลย
โดยเฉพาะย่านนี้จะเป็นย่านธุรกิจ
ย่านที่คนสัญจรไปมาอยู่ตลอดเวลา
แล้วตอนเย็นๆจะมีคนมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่นี่เยอะมาก
โดยเฉพาะในจุดนี้จะมี เยาวชนผ่านเยอะแยะ
แล้วก็ถ้ามาแสดงอาการอย่างนี้มันดูแล้วไม่เหมาะสม

แล้วก็เป็นเส้นทางสำคัญบนเกาะสมุยด้วยนะคะ
นอกจากนี้ได้วิงวอนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เร่งรัดติดตามจับกลุ่มนักท่องเที่ยวสองคนมาดำเนินคดีหน่อย
แล้วก็ย้ำว่าควรสอดส่องดูแลกันให้มากกว่านี้
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพื้นที่นี้นะคะ
เพื่อไม่ให้กระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเกาะสมุย
ซึ่งเกาะสมุยถือว่าเป็นจุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวต่างชาติเหมือนกันนะคะ